คุณหนูเล็ก ฉัตรริสาศรีสานติวงศ์

ภายใต้ชื่อชริสาโยคะ
ผู้เชี่ยวชาญทางด้านกายภาพโภชนาการ
และการดูแลรักษาร่างกายเพื่อความสวยงาม

ต้องบอกว่าวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำความงามจากภายในสู่ภายนอก

เพราะว่าคุณแม่บ้านทุกคนมีปัญหาตามวัยแตกต่างกันนะ

คุณแม่เด่นมากนะตอนนี้ที่เห็นอยู่

เตรียมพร้อมการเข้าสู่วัยอย่างพวกพี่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
บอกว่าการออกกำลังกายอะไรก็ตามต้อง warm up ก่อน เพราะไม่งั้นไม่งั้นกล้ามเนื้อหน้ามันจะตกใจ อันนี้ให้ test warm ยังไงคะ
นะคะกล้ามเนื้อน่าจะตกใจเราต้อง warm up ก่อนด้วยการพูดคำว่านั่งตรงๆคอ
ตรงนะคะ เราจะพูดคำว่า กล้วย น้ำ กล้วย น้ำว้าแล้วพูดไปเรื่อยๆค่ะกล้วยน้ำน้ำว้า เวลากล้วยทำหลวมๆน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกอไก่นะ

เข้าไปให้หมดน้ำ ว้า ตาโตโตตัวเอง ไม่ยกคิ้ว น้ำ
ทีนี้เวลาไปซื้อกล้วยน้ำว้าก็เอากล้วยน้ำว้า
อันนี้คือการวอร์มแล้วไอ้ที่ทำเม้มปากนู่นนี่อะกี่
พูดไอ้กล้วยน้ำว้านี่ต้องทำกี่ครั้งคะ?
วอร์มก่อนใช่ไหม วอร์มพูดไปเรื่อยๆจนเรารู้สึกว่าโอเคแล้วหน้ามันได้เตรียมแล้ว
ทีนี้การวอร์มอัพมีหลายแบบเอาอีกแบบนึงไหมอีกแบบนึงไหม
คือที่เราพูดคำว่ากล้วยน้ำว้านะคะ กล้ามเนื้อมันจะถูกเคลื่อนไหวทุกอย่างเลยบนใบหน้าของเราเป็นการ warm up
มีอีกคำนึงค่ะคือปลาทูหมดเข่ง
ปลาทูหมดเข่ง
ทีนี้ปลาต้องพูดหลวมค่ะปลาทู
คำว่าทูเอาความรู้สึกเหมือนมีโดนัทลอยออกมาจากปาก
ปลาทู หมดคำว่า
ว่าหมดทำความรู้สึกดึงคางลงและยกมุมปากขึ้น

หมดยังไงอะดึงปากลงแล้วยกปาก
ดึงคางลงแล้วยกมุมปากขึ้นหมดเข่ง เข่ง เออ

อยากหน้าใสนะคะเราจะทำอย่างนี้ด้วย
อะยื่นมือมา มือซ้ายจับ

หน้ามองไปทางขวาศีรษะไม่เอียงนะคะแล้วแลบลิ้นยาว

อะไรจะลิ้นยาว สาม สี่ ห้า หก ถึงจริงด้วย
แม่รีบไปเลย เก้าสิบคืนกลับ

ดึงดึงมือซ้ายไปทางขวา แลบลิ้นค่ะอ่า เมื่อยเหนียว
เวลาเราแลบลิ้นเราจะรู้สึกว่าตรงนี้ตึงขึ้นถูกไหมคะ
แล้วตรงนี้จะยกกระชับขึ้นไปค่ะนับสิบวินาที
ศีรษะไม่เอียงสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าและสิบคืนหน้ากลับมา
ถามว่าทำไมเวลาเรา เวลาเราเวลาเราหันไปอย่างนี้สิ่งที่ได้คือยกกระชับเหนียงค่ะ
โชคดีตึง เออจริง เปียกปะ แล้วก็ แล้วอยากยกกระชับไหมค่อยๆยกกระชับขึ้น
พอพอช่วงอายุนี้นะ สามสิบห้าถึงสี่สิบ อายุ สามสิบห้าถึงสี่สิบ อะนะคะ พอเราอยากจะยกกระชับนะคะ เราจะพูดคำว่า
ส้ม อืมตำเต็มปากเข้าไปสุดๆส้มตำแล้วนับไปสิบวินาทีกลืนน้ำลายลงตรงนี้จะยกขึ้นค่ะ ส้มตำ
ไม่กั้นหายใจสี่ห้าเห็นไหมตรงนี้ยกเจ็ด
สมมุติว่าสิบแล้วหันหน้าไปทางขวาจนสุดปล่อยค่ะปล่อยปล่อยก่อนนะคะ
แล้วหันหน้าไปตรงกลางสุดแล้วพูดคำว่าส้ม ตำ อืมแล้วกลืนน้ำลายลงไปหายใจเข้าออกค้างไว้เห็นไหม ส้ม ตำ
พอกลืนน้ำลายตรงนี้จะยกทันทีค่ะ หันไปจนสุดเพื่ออะไรคะ กระชับตรงนี้ที่เรียกว่าเหนียงค่ะ

หันไปทาง หันไปทางหันไปทางซ้ายจนสุดค่ะ พูดคำว่าส้มตำอืมแล้วกลืนลงไปนะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สังเกตไหมตรงนี้จะตึง หก เจ็ด แปด เก้า และ สิบ คือหน้ากลับมาค่ะ
ปล่อยหน้าตรงๆ เอาเวลาเวลาเราไปออกกำลังกายเหนื่อย
มือเหนื่อย เงยหน้าขึ้น เงยหน้าขึ้น สี่สิบห้า องศาค่ะ
พูดคำว่าใช่ส้ม ส้ม

เห็นไหมสี่ทิศไหม รู้สึกเมื่อยไหม

ทำไปเลยคือสมมุติว่าวันแรกการทำโยคะ
นะคะวันแรกที่ทำคุณไปนั่งหน้ากระจกแล้วคุณบอกตัวเองเลยวันนี้ฉันอายุเท่าไหร่มีริ้วรอยอะไรมีปัญหาอะไรบ้างจดไว้ให้หมด
ทำไปนะไม่เกินหนึ่งเดือนเอาแค่ว่าจริงๆแล้วผลคือผลที่ได้ได้ชัดเจนคือสามเดือนใช่ไหมคะแต่หลายคนหนึ่งเดือนก็เห็นผลหรือบางคนสองอาทิตย์จะรู้เลยว่ามันแตกต่างจากที่คุณไม่เคยทำอะไรเลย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

จากจะป๊าบป๊าบป๊าบแล้วคุณแม่ยังทำส้มตำกับเขาได้ไหม ได้
ตามได้ ได้ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมทำตามพวกเราไป
คุณผู้ชมจะรู้สึกเลยนะคะว่ามันแตกต่างจากที่คุณไม่เคยทำ อืมมันเมื่อยอะ เมื่อยอะ
บ้านเนี่ยได้ง่ายเลยเพราะว่ามีคู่มือที่คุณหนูเล็กเนี่ยนะ
เขียนขึ้นมา ขอหนังสือหน่อยค่ะ ขอบอกว่าอยากได้ด้วยอะ ขอหน่อยดูหน่อย
ตอนนี้ได้รับการแปลเป็นภาษาต่างประเทศหลายประเทศแล้วนะ
Tomorrow โอเคนี่ตกลงดิฉัน
มีหนังสือมาแจก มีหนังสือมาแจกด้วยห้าเล่ม แล้วพวกเราล่ะแล้วพวกเราล่ะขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูห้าเล่ม

ให้คุณผู้ชม โชว์ อะพอแล้ว

ขายดีมากจริงๆแล้วขอบคุณคุณผู้ชมที่ซื้อนะคะ แล้วก็แล้วก็ เดี๋ยวมาให้
รับหนังสือโยคะหน้าเด็ก ตอนเคล็ดลับสะกดวัยของคุณหนูเล็กฉัตรริสา มีมาแจกทั้งหมด ห้า เล่ม คุณผู้ชมท่านไหนที่อยาก
ก็จะมีสอนโยคะหน้าสอนโยคะเด็กสอนหลายอย่างเลย
แล้วตอนนี้ก็มีทีมสอนค่ะมีทีมสอนเราส่งไปตามโรงเรียน

ทุกวันเสาร์นะคะเวลาบ่ายสองโมงถึงสี่โมงเย็น

วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่หนูเล็กชาริสามากเลยค่ะ
มาแบ่งปันเรื่องราวดีเป็นเรื่องราวที่
มันเหมือนใกล้ตัวนะแต่เรายังไม่เคยลองทำมาก่อน

แล้วตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นึงค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าแล้วเราจะกลับมาพร้อมกับอะไรรู้ไหมคะ

ช่วงหน้าค่ะกลับมา
มอโร